ชัยมงคลปออ่าวทะเลบางเสร่ล้างตา ประจันบานเป็นมวยแข็งแกร่ง
เตะเข่าศอกแม่นยำรุนแรง
ฉะกันแน่มวยคู่นี้ประจันบานกับชัยมงคลพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
จะขึ้นชกไปช่วยนำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
ห้ามพลาดนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ